มาต่อที่ความคืบหน้าเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย
แม้ว่าสี่วันที่ขอหมายค้นไปจะเข้าไปทำอะไรไม่ได้

แต่ว่ายืนยันว่าจะต้องดำเนินการตามกฎหมายสำหรับคดีต่างๆ
โดยเฉพาะเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่านะคะ
ล่าสุดค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เตรียมลงพื้นที่ในภาคใต้นะคะ
ซึ่งเป็นเครือข่ายของวัดพระธรรมกาย
ซึ่งมีข้อมูลว่าอาจจะบุกรุกพื้นที่ป่าค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล

ในอำเภอกเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา
หลังพบพฤติกรรมรุกป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าควนจุกสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมและพื้นที่
ในจังหวัดภูเก็ตเกือบห้าร้อยไร่ค่ะ
ในการลุกป่าลักษณะดังกล่าวนะคะ

ได้เข้าควบคุมดำเนินการแล้วหลายแห่ง
ซึ่งเร็วนี้น่าจะมีการออกหมายจับคดีลุกป่าเพิ่มเติมอีกสี่แห่งนะคะ
โดยก่อนหน้านี้กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือว่าปทศได้ตรวจยึดของกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนกรณีที่นายนัทชัยเกลียวเพียร
ทนายผู้รับมอบอำนาจจากวัดพระธรรมกาย
ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ

เป็นการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองท่าโขลง
และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม

แต่หากใครเข้ามาวุ่นวายกับของกลาง

ขณะที่การติดตามตัวนายองค์อาจธรรมนิธา
โศกคณะศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกาย
ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ต้องหาในฐานความผิดยุโยงปลุกปั่น
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย
ในทางสืบสวนยังไม่พบตัวนะคะแต่ทราบว่ามีการหลบหนี
แต่ยังไม่พบว่ามีข้อมูลหลบหนีไปนอกประเทศ
สำหรับการดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกายพลตำรวจเอกศีวราระบุว่า
ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการดำเนิน สี่สิบสี่ ในการดำเนินการนะคะ
ไม่เข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเนื่องจากประเมินแล้วว่ามีความเสี่ยง
ส่วนจะมีการแทรกแซงของกลุ่มการเมืองอื่นหรือไม่
ต้องสอบถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆ